ดูคลิปที่โด่งดังในโลกออนไลน์นะคะแชร์กันสักประมาณวัน
วันนี้แหละค่ะสิบกว่าคนรุมตบเด็กสาวสองคนภาพนี้แหละค่ะ
ขออนุญาตเบอร์ภาพทั้งถีบทั้งเตะทั้งตบทั้งต่อยนะคะ
คร่อมจิกหัวรัวหมัดเขาเจ็บขนาดไหนก็ไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมวางมือนะคะคลิปนี้ถูกแชร์ไปค่ะ
การเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางผู้ใช้เฟซบุ๊ครายหนึ่ง
เขาเอามาโพสต์จริงแล้วความยาวสักประมาณสิบสามนาที
แต่ว่าด้วยลักษณะคือความรุนแรงก็ไม่อยากที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูเยอะนะคะ
แล้วก็อนุญาตขออนุญาตเบอร์ภาพด้วย
เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับข้อความระบุว่า
อายุสี่สิบแล้วยังทำตัวเหมือนเด็กไม่พอใจเด็ก
ก็ไปรวมกลุ่มไล่ตบไล่ตีเด็กอายุสิบกว่าปี
เห็นแล้วมันทุเรศผู้ใหญ่แบบนี้ไม่ควรเอาเยี่ยงเอาอย่าง
ให้กับวัยรุ่นเลยนะครับเห็นไล่ตบเด็กมาหลายคน
น่าจะเตือนกันดีนะไปไล่หาดูเอาเอง
แก๊งของมันพิกัดแจ้ห่มลำปาง
คือคนที่เป็นมือตบเนี่ยอายุเยอะสุดคุณสักประมาณสี่สิบปี
ไปตบน้องอายุสิบสามปีอายุต่างกันสามรอบสามรอบนะฮะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวลงพื้นที่
ไปพูดคุยเนี่ยผู้หญิงคนนี้มือตบเนี่ยนะคะ
อายุสักประมาณสามเก้าสี่สิบปีเธอยืนยันบอกว่า
คุณผู้ชมฟังนะเธอยืนยันบอกว่า
เธอไม่ได้รุมทำร้ายเด็กหญิงพร้อมกับเล่าบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
ริมถนนสายแจ้ห่มเมืองป่านด้านหน้าวัดพระธาตุดอยสาง
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เด็กทั้งสองฝ่ายเนี่ยโดยที่เธอไม่เกี่ยวนะ
เด็กทั้งสองฝ่ายเขานัดเคลียร์ปัญหาคาใจกัน
สุดท้ายสองฝ่ายเคลียร์ไม่ลงตัวมีการตบตีกันขึ้น
เธอในฐานะกรรมการกลางเข้าไปห้ามปลาม
แต่ไม่สำเร็จกลับถูกดึงเข้าไปร่วมวงด้วย
ภาพมันฟ้องภาพมันเห็นหลักฐานมันชัดเจน
ถึงคุณจะพูดอะไรก็พูดได้ฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
เด็กสองคนทะเลาะกัน
ยังไงหนูไม่ทราบว่าเรื่องเรื่องคือเรื่องอะไร

แล้วพอทีนี้เสร็จเขาก็เออนัดกัน
เขาบอกเขาอยากเคลียร์คนชื่อส้มบอกว่าอยากเคลียร์ก่อน
หนูก็บอกแล้วว่าไม่ต้องตีกันได้ไหมเขาก็บอก
เขายังทักแชทมาเลยเขาถามกันว่าจะหมู่หรือจะเดี่ยว

ทีแรกเขามีกันตั้งเยอะแล้วเขาไปซ่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ทีนี้มาฟังจากเด็กสาวที่เขาถูกรุมตบกันหน่อยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เด็กสาวที่ถูกรุมตบได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กต่อว่า
เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งในลักษณะทำนองที่ว่า
คือท้าทายบอกว่าหากจะแย่งก็ขอกันดี
สาเหตุมาจากเรื่องผู้ชายแย่งผู้ชายกันนั่นแหละค่ะ
จากนั้นเรื่องก็บานปลายจนกระทั่งวันเกิดเหตุ
มีการนัดเจอเพื่อเคลียร์ใจกัน
ตอนแรกฝั่งคู่กรณีนัดจะมาตบ

บอกว่าเดี๋ยวคุยกันดีก็ได้ไม่ทำร้ายร่างกายแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกมาแบบนี้เธอเลยตัดสินใจ
เด็กที่ถูกตบตัดสินใจยอมไปเจอ
เพื่อนอีกคนนึงไปด้วยไปด้วยกันสองคน
พอไปถึงโอ้โหแม่เจ้า

คูณสองไปกี่เท้ากี่มือคะ

มาทำร้ายร่างกายเธอทันทีตามคลิปที่ปรากฏ

คร่อมตัวเธอแล้วก็ทำร้ายเธอ

ซ้ำยังอ้างบอกว่ารู้ไหม
ไอ้เด็กที่พวกเธอมามีปัญหา
มันเป็นเด็กในสังกัดฉันคนอายุสี่สิบบอกแบบนี้นะคะ

ที่ถูกรุมตบเนี่ยนะคะไปแจ้งความไว้แล้วที่

โดยมีพลตำรวจตรีอนุชาอ่วมเจริญ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลำปาง
เดินทางลงมาติดตามคดีนี้ด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ
บอกว่าจากการสอบถามผู้ปกครองของเด็กทั้งสองคน

ทราบหลังจากที่เป็นคลิปเป็นข่าวออกไปนี่แหละค่ะ
เนื่องจากว่าลูกสาวไม่ยอมเล่าให้ฟังไม่ยอมบอก
เบื้องต้นทราบนะคะว่าเหตุการณ์ที่ทะเลาะเป็นเรื่องส่วนตัว

ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว สองถึงสาม ราย
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกมาสอบปากคำ
ถ้าเกิดว่าออกหมายเรียกสองครั้งไม่มา
ก็ครั้งที่สามเจอหมายจับค่ะ